ดูเหตุนี้ก่อนถือว่าเป็นเหตุระทึกนะครับ
เพราะว่ารถส่งพัสดุเอกชนเนี่ย
บรรทุกพัสดุลงไปส่งทางภาคใต้

ก็เลยไปจอดแวะแถวสุราธานี
และมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้นะครับ ไฟในเศษฟืน ในยามค่ำคืนที่เหน็บหนาวและมืดมน หนทาง มันคงยัง โอ้โห คุณผู้ชมฮะ ไฟโหมกระหน่ำแบบนี้นะฮะ
มาจากโครงหลังคาของรถบรรทุกคันนี้สักพักลามลงไปถึงข้างล่างฮะคนขับรถต้องรีบออกมาจากรถนะครับเนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนถึงแยกป่า
อำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะโชเฟอร์รถบรรทุกเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ใน TikTok เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็มีคำอธิบายแบบนี้ครับ
บอกว่าแวะจอดรถกินข้าวก่อนที่ไฟจะลุกพลึบ

แล้วก็ลุกลามขึ้นทั้งคันอย่างที่เห็น
สันนิษฐานแบบนี้ว่าเกิดจากบุหรี่ไฟฟ้า
ที่แอบส่งมาทางพัสดุครับ
แต่ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ของบริษัทและก็ประกันภัย
มาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงซะก่อน
อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตเข้ามาทักท้วง
จากส่วนใหญ่การส่งเครื่องไฟฟ้า

น่าจะเป็นวัตถุไวไฟอย่างอื่นมากกว่า

หกเจ็ด สี่สี่แปดสอง นะครับก็คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบนะ

ส่วนบางคนบอกเอ๊ะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า

มันน่าจะติดไฟได้เร็วกว่าบุหรี่ไฟฟ้า

ค่ะเดี๋ยวเราตรวจสอบน้องหูไหม้ทั้งคันเลยทีเดียว